คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการประเมินการ
คาดการณ์เอาไว้ว่าในอนาคตตัวเลขผู้ป่วยอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง สองพัน คน

ใช่ทีนี้โรงพยาบาลต่างอาจจะมีปัญหาเรื่องของจำนวนเตียง

มีผู้ใจบุญหลายกรณีด้วยกันที่บริจาคพื้นที่ให้เป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ
อย่างเจ้าของธุรกิจจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่เขาประกาศยกเลยค่ะ
เนี่ยบ้านพักส่วนตัวนะคะให้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม

อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบแล้ว
เช่นเดียวกับนายเนวินชิดชอบที่มอบโรงแรมส่วนตัวข้างสนามแข่งรถ
ให้เป็นโรงพยาบาลสนามด้วยเช่นเดียวกัน

ปราสาทสายฟ้าเขาโพสต์ภาพเอกสารราชการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์
ที่กำหนดให้โรงแรมบริกบ็อกซ์โฮเทลบุรีรัมย์เป็นโรงแรมส่วนตัวของนายเนวิน
ชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เนี่ยค่ะ
คือยกให้เป็นโรงพยาบาลสนามควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ภายในจังหวัดบุรีรัมย์
หลังจากที่นายเนวินประกาศขอมอบโรงแรมส่วนตัวนี้ให้กับจังหวัดในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการควบคุมโรค
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ข้างเนี่ยค่ะ สนามแข่งรถใช่
เรียกได้ว่าพื้นที่แห่งนี้ก็มีความพร้อมอย่างมากในการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จะเข้าไปพักรักษาอาการ
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ประกอบการเอกชนรายใหญ่อีก
คนที่เขาเสนอให้ใช้สถานที่ส่วนตัวเป็นโรงพยาบาลสนามเช่นเดียวกัน
อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
อันนี้เป็นเฟซบุ๊กนะคะที่เขามีการประกาศเจตนารมณ์เอาไว้

กรรมการผู้จัดการบริษัทอัศวยนต์จำกัด
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
คือบอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้พวกเราต้องช่วยกันครับ
และได้ประกาศขอสละบ้านพักหรูสำหรับผู้บริหาร
ที่เขาซื้อเอาไว้ประมาณปีกว่าแล้ว
และบ้านแห่งนี้หลังนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ก็เลยต้องการให้หน่วยงานทางการแพทย์
นำไปใช้เป็นโรงสนามโรงพยาบาลสนามได้แบบฟรีๆเลย
โดยบ้านพักแห่งนี้อยู่ในตำบลท่าอ่าง
ในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา

พื้นที่เนี่ยประมาณ ห้าพัน ตารางเมตรเนี่ยคุณดูสิ
คือมีความพร้อมนะคะสำหรับสถานที่อย่างมากเลย อืม
มีห้องพักภายในกว่ายี่สิบห้อง
และแต่ละห้องโถงเนี่ยนะคะก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องรองรับ
ผู้ที่กักตัวได้กว่า หกสิบ ห้องเลย
สามารถเอาไปวางเตียงผู้ป่วยได้
ดูประเมินแล้วเป็นร้อยเตียงเลย
หลังจากเจ้าของ เฟซบุ๊ค เขาประกาศเจตนารมณ์

ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขติดต่อไปแล้วนะคะ
มีการเข้าไปตรวจสอบสภาพของบ้านพักแล้ว

เพื่อตอบสนองในน้ำใจของเจ้าของสถานที่ต่อไปนะคะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาเรื่องไข่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะที่สุรินสิบฟองห้าสิบบาท

อันนี้ที่อำเภอทุ่งเขาหลวงบอกว่าแผงละหนึ่งร้อยบาท